คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องในโลกโซเชียล
ที่เขายังคงวิพากษ์วิจารณ์กรณีของป้าแสง
หรือว่าในโลกโซเชียลเขาตั้งฉายาไว้ว่าป้ามหาภัย
ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องราวออกมาแบบนี้ครับ
ป้าคนนี้เลี้ยงสัตว์แต่ไม่คิดถึงเพื่อนบ้าน
สกปรกทั้งส่งกลิ่นทั้งส่งเสียง
รวมถึงล่าสุดมีการสตาฟสุนัขของตัวเองเนี่ย

ใช่คือเพื่อนเขาบอกว่าโอ้โหเหม็นเลยแล้วก็มันก็หลอนด้วย

ก็เนี่ยเป็นสุนัขตัวแรกที่เลี้ยงแล้วก็รักไง

แต่เรื่องนี้นะผู้สิทธิ์ข่าวก็ตามไปหาคุณป้า
แล้วคุณป้าเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นคนรักสุนัข

รักสัตว์ทุกตัวที่อยู่ในบ้านของเธอเลี้ยงดูอย่างดีนะครับ
แล้วก็ยอมรับว่าเคยทะเลาะกับทางเพื่อนบ้านมาแล้ว

เธอก็เลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงของเธอได้ดีที่สุดแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้คุณป้ามหาภัยในฉายาของโลกโซเชียลเขาตั้งให้นะ
หรือว่าคุณป้าแสงนางสาวแสงระวีกันใจรุ่งโรธนะครับ
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสนห้วยขวาง

บอกว่าตอนนี้อยากให้สัตวแพทย์ที่มาเอาสุนัขของป้าไปสองตัวเนี่ย
เอาสุนัขสองตัวนั้นนำกลับมาคืนป้าเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่คืนป้าจะฟ้องร้องให้เป็นคดีความเลยนะครับ
แจ้งความเพื่อจะเอาผิดกับ
แพทย์หญิงสมนันที่มาจากกรมประสุทธิ์
ว่ามีเจตนาจะช่อฉนกลโกงยักยอกเอา

แล้วยังให้สัมภาษณ์ข่าวช่องสามสิบสามว่า
จะใช้กฎหมายของสาธารณสุข
มาเอาหมาคุณแม่ไปเพิ่ม

คุณแม่ไม่มีวันที่จะให้
แล้วกฎหมายคุ้มครองสิทธิ์พรบสัตว์มี
เขาคิดว่าหมาคุณแม่สวยมีราคาตัวหนึ่ง
ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็หลายหมื่นนะ
ตัวที่ฉลาดแบบนี้เป็นแสนก็คือไม่ขาย
เขาอ้างว่าสมมตินะ ยังอยู่ระหว่างการรักษาอยู่
ไม่เป็นไรคุณแม่พาไปตรวจสุขภาพ
รักษาต่อเนื่องได้นะ
ถ้าเขาจะคิดค่ารักษาพยาบาลที่เขาเย็บแผล
คุณแม่ก็ยินดีที่จะจ่าย
แต่ทีนี้เขาบอกกับตำรวจ
ว่าเขาเนี่ยเอาไปรักษาฟรี
ถ้าเขารักษาคำพูดเขาก็คืนหมาแม่มาจ๊ะ

ก็อาจจะต้องพาเขามาลงประจำวันว่า
ยกเลิกกันไปว่าไม่ดำเนินคดี

แต่หากไม่คืนหมาก็ต้องดำเนินคดี
เล่าให้คุณผู้ชมฟังย้อนหลังให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลเขาเผยแพร่ออกมาแล้วใช่ไหม
เรื่องของคุณป้าสตาฟสุนัขไว้
นะครับแล้วก็สื่อก็เข้าไปตรวจสอบ
ดูซิว่าตกลงแล้วคุณป้าเลี้ยงสุนัขอย่างไร

ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็คือทางผู้มนวยการเขตห้วยขวาง
เข้าไปตรวจของบ้านป้าแสงนะ

พบว่าบ้านป้าแสงเนี่ยโอ้โห
มีสุนัขถูกเลี้ยงไว้คุณห้าสิบตัว
ส่งกลิ่นเหม็นไปหมดเลยนะฮะ

คุณจำได้ไหมว่าป้าเขาเคยแจ้งก่อนหน้านี้

แล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะตอนลงพื้นที่ไปวันเสาร์เนี่ยนะ
คือบอกเลยพอไปถึงทั้งผู้สื่อข่าวทั้งช่างภาพ

คือกลิ่นมันแรงมากหลังจากลงจากรถเลยนะ

เข้าไปภายในบ้านไปชั้นสองของบ้าน
มีสุนัขอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
เกือบห้าสิบตัวและโดยส่วนใหญ่ถูกขังไว้ในกรงนะครับ

ชาวบ้านเขาร้องเรียนว่าบ้านหลังนี้
อาจจะมีการทารุณกรรมสัตว์และเลี้ยงสัตว์แบบไม่ถูกสุขลักษณะ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านมานานกว่าสิบปี

พบว่าสุนัขบางตัวมีเห็บมีหมัด

แต่ว่านอกจากมีเห็บหมัดแล้ว
สุนัขหลายตัวสุขภาพไม่ค่อยดี
นะครับสุขภาพไม่ค่อยดีมีบาดแผลเต็มตัว
ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเกิดจากการทารุณกรรมหรือไม่

จากการเข้าไปตรวจค้นบ้านคุณป้า
ก็ยังไม่พบนะว่าเข้าข่ายทารุณกรรม

โดยเฉพาะเรื่องของแผลต่างนานาเนี่ยนะฮะ

กำลังอาบน้ำให้หมาอยู่อย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งเข้ามา
แล้วคือผู้สื่อข่าวเราก็ถ่ายคลิปไง

คิ้วแบบลากหมาเหมือนกับเป็นอุ้มตุ๊กตาเลย
นี่แหละฮะก็เลยต้องมีสองตัว
ที่เจ้าหน้าที่ต้องรีบพาไปรักษาโดยด่วนใช่ไหม
ซึ่งนี่แหละครับอาการของสุนัขสองตัว
ก็คือน้องหญิงกับน้องชายชื่อของเขานะ
อาการบาดเจ็บทั้งสองตัวทั้งสองตัวเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ
ส่วนเรื่องของการนำส่งสุนัขกลับให้เจ้าของนั้นนะครับ

ที่ย่านไซน้อยที่จังหวัดนนทบุรี
ก็บอกว่าตอนนี้ขอให้สุนัขได้รับการรักษาตามขั้นตอนซะก่อน
แล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร
หากนำสุนัขกลับไปบ้านป้าตอนนี้
แล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบเดิม
สุนัขทั้งสองอาจจะอาการไม่ดีขึ้นนะครับ
ฟังเสียงของสัตวแพทย์ครับ
อาการโดยรวมของของน้องหญิงเนี่ยนะคะ
ก็คือจะมีปัญหาด้านแผลหนึ่ง

สามก็คือเรื่องตาซึ่งตาเนี่ยมีแผลที่กระจกตา
เขาจะมองไม่ค่อยเห็นคือจะเดินชนนะคะ
สำหรับตัวตัวแรกแล้วก็ตัวที่สองเนี่ย
หมอก็ตั้งชื่อชื่อน้องชายนะคะเป็นเพศผู้ทีนี้
แผลสำหรับแผลเนี่ยจะเจอเป็นแผลชะกันสามที่นะคะ
ขนาดประมาณ สามจุดห้า สี่ แล้วก็ ห้า เซนนะคะ
สภาพโดยรวมเนี่ยก็คือมีแผลนะคะ
มีการพิการเกี่ยวกับขาหลังนะคะ
แล้วก็ อวัยวะเพศเนี่ยเขาจะไม่ค่อยที่จะ ควบคุมได้นะคะ
ทีนี้แล้วก็มีความหวาดกลัวความหวาดระแวง
แล้วก็เวลาจะทำขนทำตัดขนหรือว่าไถขนเนี่ย

ต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะเยียวยาตรงนี้นะคะ
เคสนี้เราแบ่งเราแบ่งออกเป็นสองกรณีว่า
ถ้าเกิด สามารถอายัดหมาได้อันนี้ก็จะทุกอย่างก็จะจบนะคะ
แล้วก็สามารถจะทำการโปรเซสการรักษาต่างต่อไปได้อย่างสะดวก
ทีนี้ถ้าเกิดคุณป้าไม่ยอมแล้วก็ ไม่สามารถที่จะแจ้ง
ข้อกฎหมายของการทารุณกรรมสัตว์ได้

อันนี้หมอตอบไม่ได้ค่ะ
เรื่องที่คุณป้าแจ้งความไว้แล้วนะ
บอกให้เจ้าหน้าที่เอาหมาสองตัวมาคืน

ต้องทำการรักษาแผลของสุนัขทั้งสองตัว
ใช้ระยะเวลาอีกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน
รักษาตาก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ

หมอเองจะทำการรักษาให้ฟรีทุกอย่างเลยนะครับ

ให้ตำรวจเรียกเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ซึ่งที่สุดแล้วหากตัดสินคดีความออกมา
จะต้องคืนสุนัขทั้งสองตัวให้กับคุณป้าไป
โดยที่คุณป้าเองยังไม่ปรับปรุงสภาพแวดล้อม
ทีนี้ก็อยากให้สังคมตัดสินเอาเองนะครับว่ามันถูกต้องไหม

กลับไปสู่สภาพแวดล้อมแบบเดิม
และต้องถูกกระทำแบบเดิมแบบนั้นนะฮะ
ซึ่งหากสังคมมองว่าการกระทำต่อสัตว์ที่เกิดขึ้น

เกิดขึ้นอีกหลายรายอย่างแน่นอนนะครับ
ส่วนการเข้าไปตรวจค้นในบ้านของคุณป้าแสงนะครับ
ก็ไม่ได้ยึดสุนัขมาทั้งหมดออกมานะ ค่ะ
คือเอาเฉพาะตัวที่ต้องได้รับการรักษาเร่งด่วนอย่างสองตัวนี้
คือน้องหญิงและน้องชายออกมารักษาก่อน
กว่าตัวก็ยังอยู่ที่บ้านของคุณป้า
ใช่แล้วที่ป้าเขาบอกว่าเขาแจ้งสิบตัวเพราะอะไรรู้ไหม

ตัวเล็กป้าบอกป้าไม่ได้นับ เออนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้คุณป้าลดจำนวนสุนัขลง
และต้องเร่งทำความสะอาดบริเวณบ้าน
เพราะถือว่ามีความผิดตามพรบสาธารณสุข
หากยังไม่ดำเนินการแก้ไขภายในสัปดาห์หน้า
สำนักงานเขตดินแดงจะเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวน
เพื่อดำเนินการหาที่พักพิงให้กับสุนัขเหล่านี้ทันที

ป้าแสงบอกป้าแสงเป็นคนฉีดวัคซีน
วัคซีนพิษสุนัขบ้าให้กับหมาของเขา
ป้าดูแลเองป้าฉีดวัคซีนให้กับมัน

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ของกรมประสุทธิ์บอกว่า

ดังนั้นเจ้าหน้าที่กรมประสุทธิ์อาจจะต้องดำเนินคดีกับคุณป้า
ตามพรบโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะคุณ
ยังต้องตรวจสอบอยู่เยอะเลยนะฮะสำหรับกรณีของป้าแสงเนี่ยนะครับ
แม่บอกว่าฉีดเองคือป้าก็ไม่ใช่สัตวแพทย์อะเนาะ
บางทีก็มันก็ไม่ถูกอะค่ะ
ไม่กลัวจิ้มผิดจิ้มถูกจิ้มตรงไหนก็ไม่รู้นะ